น้ำท่วมมันก็ไม่เป็นอุปสรรคของความรัก
บอกว่าความรักเนี่ยมันทำให้ทุกสิ่ง
สวยงามเสมอแม้จะอยู่ในสถานการณ์ที่มันอาจจะยาก
ลำบากอาจจะดูแล้วแย่คู่บ่าวสาวคู่นึงเขามี
กำหนดการเข้าพิธีวิวาคือมีกำหนดแต่งงาน
นที่สุไหงโกลกนราธิวาสนี่แหละน้ำมันท่วมแต่ท่วมแล้วยังไงอะคุณดูดิ
ก็เลิกมันได้อะ เออท่วมแล้วยังไงอะก็จะแต่งวันนี้อะค่ะ
แล้วคือภาพที่ออกมาต้องชมช่างภาพด้วยเหมือนกันนะ
แล้วก็คนที่มาร่วมงานทุกคนต่อให้น้ำท่วมเขาก็มีความสุขคุณดูสิ
ภาพออกมาสวยมากแล้วเป็นภาพที่ไม่เหมือนคู่แต่งงานคู่ไหนนะ
เพราะไม่มีคู่ไหนหรอกอยากจะมาแต่งงานน้ำท่วมถูกไหมคะ
ระบุข้อความสำคัญไว้ว่า น้ำท่วม ไม่ใช่อุปสรรคสำหรับวันสำคัญที่สุดในชีวิตของเราสองคน
เขาเล่าบอกว่าเขามีโอกาสได้ไปถ่ายงานแต่งคู่นี้จัดที่บ้านเจ้าสาวในพื้นที่อำเภอสุไหงโกลกเมื่อวันศุกร์แล้วก็เสาร์ที่ผ่านมาค่ะ
สิ่งที่คาดไม่ถึงก็เกิดขึ้นนั่นคือฝนตกหนักมาก
ตกทั้งวันทั้งคืนจนน้ำท่วม

บ่าวสาวตัดสินใจบอกไม่เลื่อนจัดวันที่ตั้งใจไว้นั่นแหละ
เดินจับมือกันลุยน้ำท่วมไปรับแขกเรือ
ผู้มีเกียรติทั้งหลายเองเขาก็ไม่อิดออดนะ
ต่อให้น้ำท่วมเขาก็ยินดีที่จะลุยน้ำพายเรือมาร่วมงาน

แต่ดูจากภาพทุกคนก็น่าจะเห็นตรงกันนะคะว่า
ทุกคนในงานนอกจากบ่าวสาวก็ดี
แขกเรือก็ดีครอบครัวญาติมิตรก็ดี

ใช่ทุกคนใบหน้าเปื้อนยิ้มกันหมดเลยนะ

ค่ะ เออนะครับ